ข้อกังขาของคนไทยส่วนหนึ่งเลยนะคะ สอนอดินแดงโดยเฉพาะคนบาดเจ็บสองคนที่บริเวณหน้าสอนอดินแดงเนี่ยนะคะคนหนึ่งเนี่ยเป็นน้องผู้ชายอายุสิบสี่ปีนะคะโดนยิงที่บริเวณ ครับ
ไหล่คนที่สองตอนแรกเนี่ยตามรายงานข่าวคือบอกว่าเป็นน้องผู้
ชายอายุยี่สิบปีโดนเข้าไปที่ท้ายถอยตอนนี้กระสุน
ฝังอยู่ที่ก้านสมองแกนสมองไม่สามารถผ่าตัดออกมาได้นะคะ
เจ็บจริงคำถามคือกระสุนจริงหรือเปล่า
อันนี้หลายคนตั้งคำถามนะคะ
แต่เท่าที่ไปพูดคุยกับ นายตำรวจระดับสูงหรืออดีตนายตำรวจ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นกระสุนยางนะ
ความรุนแรงความบาดเจ็บนะคะมันจะไม่ถึงขนาดนี้นะ
แต่นี่คือไปฝังตรงแกนสมอง
หลายคนคิดไปแล้วตัดสินไปแล้วว่านั่นคือกระสุนจริง
ตำรวจค่ะเมื่อวานนี้ออกมาแถลงนะ
ว่ามันไม่ใช่กระสุนจริงเป็นกระสุนยาง

ทีนี้เราพาไปดูอาการของน้องผู้ชายที่ต้องบอกว่าสาหัสเลยนะคะ

เห็นว่าน้องถูกยิงก็เลยพยายามที่เรียกรถกู้ภัย

ให้นำตัวน้องไปส่งที่โรงพยาบาลราชวิถี
แล้วจังหวะนี้ค่ะอุ้มขึ้นรถกู้ภัย

คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคุณแม่ของน้องผู้ชายคนนี้
ชื่อว่าคุณแม่นิพาพรสมน้อยอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
คุณแม่ไปเยี่ยมอาการของลูกชายพร้อมกับคุณหมอทศพรเสรีรักษ์ค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาบอกว่าลูกชายไม่ใช่ยี่สิบนะคะคุณนักข่าว

จริงแล้วลูกชายอายุสิบห้าปีเท่านั้นค่ะยังเรียนหนังสืออยู่เลย
คุณแม่มาทราบข่าวตอนสักประมาณตีห้าครึ่งแต่เหตุการณ์ตอนนั้น
มันเกิดขึ้นสองทุ่มของวันที่สองทุ่มสี่สิบนาทีของวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
แต่แม้ทราบข่าวตอนตีห้าครึ่งคือมีคนเอาคลิปมาให้คุณแม่ดู
ตอนนั้นเนี่ยแม่พยายามติดต่อไปหาลูกชายติดต่อเท่าไหร่โทรไปเท่าไหร่ก็ไม่รับสายนะคะ
ก่อนเกิดเหตุแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายบอกว่าจะไป
ไปเอาเสื้อไปให้เพื่อนแล้วขอไปร่วมชุมนุมด้วย
แม่บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลูกชายมาร่วมชุมนุม
ตอนที่ขออนุญาตแม่แม่ก็ห้ามปรามไปแล้วนะอย่าไปเลยอันตราย

น้องไปแล้วมาเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้กับน้องขึ้นค่ะ ตอนแรกภาวนา
ว่าไม่ใช่ก็เลยขออนุญาตคุณหมอเข้า เข้าไปหา ก็เป็นเขาจริงๆ พอไปเจอใช่ไหม ก็เป็นเขาจริงๆ เขานอนไม่รู้สติเลย แม่บอกว่าแม่มาแล้วนะ
ลุกขึ้นมาคุยกับแม่แม่จะพากลับบ้าน
อยากพาเขากลับบ้าน
ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ

ไม่ใช่ยี่สิบปีนะ
ปี

แม่เคยเตือนเขาแล้วว่าอย่ามานะลูก
พ่อแม่ก็กลัวเรื่องโรคระบาด
กลัวเรื่องเขาจะโดนแก๊สน้ำตา

แต่ ไม่ค่ะครั้งแรกของเขา
เห็นเพื่อนเขาบอกว่าเป็นเป็นกลุ่มของเจ้าหน้าที่

แต่ลูกชายก็ไม่ได้มีอลิในกลุ่มแถวนั้นถูกไหม

น้องไม่น่าที่ โดนเรื่องแบบนี้

เขาไม่มีแม้กระทั่งอาวุธ
มีแค่ความคิดเขาที่เขาจะต้องออกมาแค่นั้นเอง

แม่อยากให้เขาตื่นขึ้นมาแล้วมาเจอแม่คนแรก

ไม่ว่าใครก็ตามไม่สมควรที่จะโดนแบบนี้
เขามามือเปล่าเขาไม่ได้มีอาวุธนะคะ
แต่ทีนี้อาการของน้องเนี่ยตอนนี้คุณหมอบอกว่าต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
แล้วก็หมอยังไม่แนะนำให้ผ่าเอากระสุนออก

นี่คุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างนะคะ
แล้วก็อยู่เคียงข้างแม่ตลอดพูดปลอบใจแม่นี่นักข่าวของเรานะคะ
ก็พยายามไปพูดคุยสอบถามด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมันเป็นประเด็นเนี่ย
คือประเด็นนี้เคสนี้มันเกิดข้อกังขาเยอะมากเลย
เพราะจังหวะที่น้องผู้ชายคนนี้ล้มลงไปแล้วมีคนตะโกนบอกว่า
น้องถูกยิงมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มันมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
เผยแพร่ออกมาในสื่อสังคมออนไลน์คลิปนี้ค่ะ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่สอนอดินแดงเห็นไหมคะ
มีคนลักษณะเหมือนถือปืนส่องปืนไว้แล้วอะ
เออแล้วมีคนถ่ายคลิปแล้วคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยพูดบอกว่า

แต่ทีนี้นักข่าวไปถามคนถ่ายคลิปไม่แน่ใจว่าคือ
คือพอไปถามเนี่ยก็คือบอกอีกแบบหนึ่งบอกว่าคือไม่แน่ใจว่าตอนยิงเนี่ย
ใช่หญิงหรือเปล่าเพราะว่ามันมีเสียงปุ้งปั้งปุ้งปั้งมาจากหลายที่
แต่ตอนนั้นที่ถ่ายคลิปไปเนี่ยด้วยความตกใจก็เลยพูดแบบนั้นออกมานะคะ

สังเกตไหมคะสอนอดินแดงไฟมืดเลย
ทำไมต้องปิดไฟขนาดนี้ถูกไหมคะหลายคนตั้งคำถามเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรค่ะเป็นเจรตำรวจสป
ปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการรองพบชนนะคะ
ก็ยืนยันบอกว่าตำรวจควบคุมฝูงชนและตำรวจสนดินแดง
ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในสอนอวันเกิดเหตุยืนยันไม่ได้ใช้กระสุนจริง
ส่วนการปิดไฟที่สอนออันนี้เป็นยุทธวิธีการหนึ่งที่รักษาความปลอดภัยสถานที่
รักษาความปลอดภัยสถานที่และความปลอดภัยของผู้ชุมนุมล่ะคะนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่าตำรวจที่ยิงกระสุนยางเนี่ย เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย เป็นตำรวจจริง เป็นตำรวจอยู่ที่สอนอดินแดงค่ะ
ร้อยตำรวจโทปิยพงศ์ร้อยตำรวจโทปิยพงศ์เนี่ยได้รับมอบหมายให้ดูแลความสงบเรียบร้อยของโรงพัก
แล้วที่ยิงเนี่ยคือกระสุนยางย้ำอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ
ส่วนกรณีที่ผู้ชุมนุมโดนยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ได้มีการมอบหมายให้ตำรวจลงพื้นที่ไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
สอบปากคำพยานแวดล้อมพยานบุคคลและไปดูกล้องวงจรปิด
ก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้ชุดพอถอพิสูจน์หลักฐานกลาง
ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานแล้วนะคะ
ทีนี้ พลตำรวจโทจีรพัฒน์เนี่ยท่านบอกว่า
ไปดูน้องผู้ชายอายุสิบห้าปีที่ถูกยิงที่ไทยทอยเนี่ยนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้น้องเนี่ยวิ่งจากมุมขวาของโรงพักมามุมซ้าย
เดี๋ยวต้องไปดูเรื่องของวิถีกระสุนด้วย
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวิถีกระสุนเนี่ย มาจากจุดไหนกันแน่นะคะ